ที่นี่มีของเก่าที่ไม่เคยเห็นมาให้ชมกันด้วย

ดูแค่แค่ดูรถก็รู้แล้วว่า

เป็นสถานที่สะสมของเก่าเยอะแยะมากมาย
อยู่ริมถนนสายแกลงจังหวัดระยองนะคะ
แล้วคุณเห็นตั้งแต่ทางเข้าก็จะมีตู้ปรายศนีย์ไทยที่จำลองมาจากจังหวัดยาลา
มีข้อความเขียนเวลาไว้เนี่ยนะ
มีแบบเยอะแยะมากมายเขาจะเขียนแบบ
ตู้หกกทสิบกทอะไรอย่างนี้กทคือก่อนเที่ยง

สมัยก่อน เหมือนเป็นบอกเวลาอะไรอย่างเงี้ยด้วยอะคุณซึ่งด้านในนะคะก็จะมี
เข้าไปด้านในโห สุดยอด หนังสือพิมพ์ไทยรัฐวันอาทิตย์ที่สิบสี่พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยสิบสี่ฉบับละหนึ่งบาท เฮ้ยเดี๋ยว ฉบับละบาท
โอ้รูปภาพเก่าก็มีคุณดูดิหนังสือพิมพ์นี้เราไม่เคยเห็นอะ
เขายังเก็บไว้อยู่เลยอะเป็นพิพิธภัณฑ์
ใช่จริงแล้วรูปภาพเก่าโรงภาพยนตร์จำลองแบบนี้ที่สะดุดตาคืออะไรรู้ไหม

คอกใส่หมูเก่าแก่ที่ทำด้วยหวายอะเดี๋ยวให้ดูนะคะเขาติดตั้งไว้ตรงทางเข้าพิพิธภัณฑ์เลยคุณ
แล้วแบบมันเหมือนเป็นเคล็ดอะอันนี้อย่างนี้เนี่ยไว้คอยต้อนคนเข้าบ้านเหมือนเหมือนคนที่เขาแขวนคล้องแขวนอะไรอย่างเงี้ย

ไซดักปลาอะไรอย่างนี้เหมือนดักคนเข้ามาประมาณนี้แหละ
สมัยก่อนครอบครัวเจ้าของบ้านเขาเคยจับหมูขายโดยใช้คอกหมูแบบนี้ค่ะโดยใช้หวายคอกหมูอย่างนี้
ซึ่งปัจจุบันเราก็ไม่ค่อยได้เห็นกันแล้วนะ

เขาก็เลยเอามาตั้งไว้ให้ดูให้เรียนรู้เป็นพิพิธภัณฑ์เนาะ
และนอกจากนี้อย่างที่เห็นนะคะมีของเก่าต่างรถยนต์ทะเบียนเดียวกัน
แบบนี้ แม่ มันชวนให้นึกถึงยุคนั้นสมัยนั้น สมัยก่อนอะ ใช่ไหม
ก่อนที่จะโกนหนวดโกนเขาต้องรับมีดไปด้วย
แล้วก็มีห้องถ่ายรูป
สมัยก่อนเขาเรียกอะไรห้องฉายรูปใช่ไหม อ่าใช่ใช่ใช่
ห้อง ถ่ายรูป มี กล้องกล้องโบราณกว่าห้าร้อยตัวอันนี้ กล้อง สมัยก่อน
นี่ถ้าถ่ายอีกทีตอนนั้นโอ้โหหน้าไหม้เลยนะ
เออวาบเลยอะแสงอย่างนี้นะคะ
ภายในพิพิธภัณฑ์เขาก็จัดแบบร่มรื่นสวยงาม
คุณสามารถเข้าชมกันได้ทุกวันเลยนะคะตั้งแต่แปดโมงเช้า
จนถึงห้าโมงเย็นนะถ้าใครไปที่ระยอง
ก็อย่าลืมไปเรียนรู้เรื่องราวทางประวัติศาสตร์กันหน่อยนะคะ
นี่เห็นไหมเขาจะมีตัวเลขหกกทคือแบบก่อนเที่ยง
อืมมันชวนให้นึกถึงวันเก่าเนอะ

แหม แหมอะไร เกิดไม่ทันสองห้าหนึ่งสี่คุณทัน
กิดไม่ทันแต่ก็ต้องขอรู้จักบ้างแหละ
มั้งรู้จักแต่หนังสือพิมพ์ไทยรัฐอะ
ฉันน่ะ นี่โอ้โหหนังสือพิมพ์ไทยรัฐยอดขายอันดับหนึ่งในประเทศไทย